ว่าต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ จากความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ความฝันของพวกเขานั้นไม่เคยจางหายไปแต่อย่างใด
ติดตามความฝันเหล่านี้ของน้องๆโรงเรียนชายแดนภาคใต้พร้อมกันจากรายงานครับ
การใช้กีฬาควบคู่กับการเรียนการสอนก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการเลือกที่จะใช้เป็นกิจกรรมฝึกฝนโดยเฉพาะในยามว่าง
ตามโครงการสารฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มุ่งผลักดันและส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างเช่นน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเคลียงตำบลนาทวีจังหวัดสงขลา
ที่ใช้กีฬาฝึกฝนและพัฒนาตนเอง
เพื่อสารฝันว่าวันหนึ่งจะใช้ความสามารถนี้ก้าวไปสู่อาชีพนักกีฬาได้
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับสำหรับเด็กชายแดนใต้ครับ
เพื่อหาโอกาสครับ ในการสู่ฟุตบอลอาชีพครับ
คือตอนนี้ฟุตบอลอาชีพ เป็นเรียนสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้ครับ

เราสามารถไปเป็นนักกีฬาของประเทศได้
แล้วก็เป็นพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ค่ะ
อดคล้องกับเสียงของผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม
ที่ระบุว่าพร้อมที่จะต่อยอดและสารฝันให้เยาวชนในพื้นที่
ได้รับโอกาสที่ดีเพื่อใช้เป็นเส้นทางสร้างอนาคต

ระดับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนำร่อง ทั้งห้าจังหวัดเนี่ย
จะต้องไปเฟ้นหาช้างเผือกในระดับปฐม
โดยเฉพาะเด็กที่มีทักษะในการเล่นกีฬาและเหรียญทอง
ทางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนนำร่องเนี่ย
จะต้องไปช้อนเด็กเหล่านี้เข้ามาในระบบ
เพราะว่าใจเนี่ยครึ่งหนึ่งเขามีใจรักกีฬาอยู่แล้ว
อันที่สองทักษะที่เขามีอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ทักษะที่เขามีอยู่ประจำตัวเขาเนี่ยที่เขามีความเชี่ยวชาญนั้น
เขาจะส่งเสริมให้เขามีความเป็นเลิศในอนาคตได้
รอยยิ้มเล็กของน้องที่ยืนมอง
ถ้วยรางวัลที่มาจากความสามารถด้านกีฬา
เป็นสัญลักษณ์ที่อาจการันตีได้ว่า
ความสำเร็จที่มาจากความสามารถเฉพาะตัว
จะเป็นเครื่องมือให้พวกเขาได้สารฝันไปสู่อนาคต

แม้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก
แต่ก็ถือเป็นความสุขของเด็กในพื้นที่
ที่ยังหาความสงบเกิดขึ้นไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน